คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดพัทธลุงโอ้โห
น้องชายสามี ยิงพี่สะพ้ายจนเสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะ ครับ
เขาอ้างว่าแบบนี้ค่ะตัวผู้ก่อเหตุอ้างว่าแม่เขาเนี่ย
เสียชีวิตไปเมื่อสามวันก่อนแต่ก่อนหน้านี้แม่ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานาน
แล้วแม่สั่งเสียเอาไว้บอกว่าถ้าแม่ตายเนี่ยนะ
ให้เอาพี่สะพ้ายเนี่ยตามไปปรณิบัติแม่ด้วยเขาอ้างว่าก็เนี่ยก็แม่สั่งเสียไว้แบบนี้
ยิงพี่สะพ้ายตายเลยจะได้ตายตามแม่ไปไปปฏิบัติแม่ต่อ
อย่างนั้นเลยเหรอ เขาอ้างแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจกับกู้ภัยเนี่ยต้องเข้าไปตรวจสอบนะคะเหตุการณ์นี้นะคะที่พัทธลุง
เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ในอำเภอป่าบอนค่ะนี่ค่ะข้างข้างบ้าน
พบศพของผู้เสียชีวิตถูกยิงไปสี่นัดนะคะ
นางสุธานวลบุญอายุสี่สิบหกครับยังใส่ผ้าถุงใส่เสื้อแขนกุดเนี่ยค่ะ
ถูกยิงนะคะแล้วก็ยังใส่หน้ากากอนามัยอยู่เลยนะผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปด กระสุนเข้าหน้าอกทะลุหลังไปสองนัด
แล้วก็เข้าที่แขนซ้ายด้วยหนึ่งนัดแขนขวาอีกหนึ่งนัด
นี่ค่ะรวมเป็นสี่นัดนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ
สามีของผู้เสียชีวิตค่ะนายเจริญนวลบุญอายุห้าสิบ
บอกว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนน้องชายแท้ของผมเอง
นายจารึกนวลบุญหรือในต้ออายุ
สามีผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เขาก็นอนอยู่ที่วัดวัดโลหารก็จัดงานศพของแม่นะคะ
แม่อายุหกสิบแล้วเสียชีวิตเมื่อสามวันก่อนด้วยโรคมะเร็งป่วยติดเตียงอยู่เป็นเดือน
จะชาปนกิจแม่เนี่ยพระฤหัสบดีสิบมิถุนายนนี้

ก่อนเกิดเหตุค่ะนางสุธาภรรยาค่ะก็กลับจากงานศพ
กลับมาพร้อมกับพี่สาวอีกคนนึง
พอมาถึงที่บ้าน ตัวพี่สาวเนี่ยก็แยกไปอาบน้ำที่บ้านอีกหลัง
ตัวนางสุธาก็เดินเข้าไปที่บ้านหลังเกิดเหตุปรากฏว่า
ต้อน้องชายสามีเนี่ยนั่งอยู่ในบ้าน
แล้วอยู่ดีก็ตะโกนพูดขึ้นมาว่า
แม่สั่งให้ตามไปปฏิบัติด้วยเหมือนกับตามไปเช็ดปัสสาวะอุจจาระแม่ด้วย
พูดประมาณเนี้ยแต่พูดแรงแรงเลยนะ แล้วชักปืนจ่อยิงเลยค่ะ
ดูสิคะ แล้วแบบจ่อยิงในระยะเผาขนตามภาพกราฟิกของเราเลยคุณผู้ชม
นางสุธาหนูวิ่งหนี หนีไปข้างบ้าน ในต้อวิ่งตามจ่อยิงอีกอะค่ะ
ดูสิคะรวมแล้วสี่นัด จนนางสุธาล้มลง
ตัวในต้อก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปมอบตัวค่ะ

ต้อผู้ก่อเหตุก็อ้างว่า
ก็ตอนที่แม่ป่วยเป็นมะเร็งแม่สั่งเสียเอาไว้ก่อนตาย

ให้พี่สะพ้ายตามไปปฏิบัติบนสวรรค์ด้วยนะ

ให้มันไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเนี่ยหมายถึงมันก็คือนางนางสุธานวลบุญเนี่ย
นะ ให้ไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเราก็เลยทำ ทำให้แม่ ทำให้แม่
เซี่ยวแม่ที่เสียอยู่นั่นสาเหตุส่วน
ตัวปวดเครื่องอยู่ไม่มีอ่าเออ

ดูสิคะคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวพี่ชายของผู้ก่อเหตุ

เขาก็บอกว่าปกติน้องชายเป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยพูดเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน
แต่ยอมรับว่าน้องชายมีพฤติกรรมมั่วสุมเรื่องยาเสพติดด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตลอดระยะเวลาที่ตัวสามีของผู้เสียชีวิต
อยู่ดูแลแม่นะเป็นเดือนเนี่ยนะ
เอาจริงแล้วเขาก็บอกว่าคนในครอบครัวเองไม่เคยมีปัญหาอะไรนะ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยมีปากเสียงอะไรกัน
เขาก็ตกใจเหมือนกันที่น้องชายมาก่อเหตุแบบนี้
ไม่แรงไม่เงียบอยู่ขนาด ไม่แรงไม่จบทุกที่ไม่ ไม่โต้ไม่ไม่
กลับมาอยู่ บ้าน ที่นี้นะมาว่าคนแก่อยู่เป็นเดือนๆอะไรนี่ก็ไม่ได้มีอะไร
คุณผู้ชมคะส่วนพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาเป็นแบบพี่สาวแต่เป็นญาติกันนะมีศักดิ์เป็นพี่
ที่ชื่อว่านางน้อยที่กลับบ้านมาด้วยกันนะคะ

นี่นะคะนางน้อยอายุสี่สิบเก้าคนนี้นะคะ

ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็อยู่กับผู้ตายในบ้าน
ตัวผู้ก่อเหตุนอนดูทีวีอยู่ที่ห้องโถง
ผู้ตายก็เก็บกวาดอยู่ในบ้าน
นางน้อยบอกสักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังปั้งปั้งปั้ง
สามครั้งก็วิ่งเข้าไปดู
เห็นตัวผู้ก่อเหตุเดินสวนออกมา
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลย

ผู้กำกับสพป่าบอน
บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยค่ะ
ก็มีพฤติกรรมมั่วสุมเรื่องยาเสพติดด้วยนะคะ
เพราะว่าในบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
ไปเจอหม้อต้มใบกระท่อม
เจอน้ำกระท่อมในตู้เย็นเต็มเลยอะ
แล้วก็เพื่อนบ้านก็บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นคนชอบเก็บตัวหวาดระแวงคนนั้นคนนี้

เพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันเนี่ยนะ

ยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาอะค่ะ
มันผมทำอะไรก็เราว่า วังวังนะเที่ยวเที่ยวที่ว่า อารวาสในในบ้าน มีอารวาสเหมือนกัน เพราะว่าพฤติกรรมนี้มันมีมาหลายปีอะ
สามสี่ปีเลย คือจะกัดเกลียดกันบางที เกลียดถึงจะเว้ง

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
และข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน

รวมไปถึงข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
เรื่องของยาเสพติดเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอผลตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะคะ
ถ้ามีสารเสพติดในร่างกายก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มค่ะ แม่ อาการก็คงไม่ปกติฮะอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องไปบำบัดก่อนใช่ไหม บำบัดเสร็จหายดีต้องมารับโทษนะครับก่อ คดีลักษณะแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะพ้นความผิดนะฮะ อืม ค่ะ ค่ะ